อีกเหตุการณ์หนึ่งพาคุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ
เร่งเครื่องเพื่อแซงรถบรรทุกหกล้อแต่ว่าถูกรถบรรทุก
เบียดจนเขาเสียหลักข้ามเลนแล้วไปชนประสานงา
กับรถกระบะอีกคันที่ตรงมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยยกครัวเลยนะคะ
เป็นรถกระบะอีกคันซึ่งพ่อแม่ลูกนั่งมาด้วยกันสี่คน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
สภาพรถคือพังยับเยินเศษชิ้นส่วนกระจายนะคะ
ใกล้กันพบนายธีรพงศ์สุจริตธรรมอายุ สี่สิบห้า ปี
กองเลือดอยู่กลางถนนกู้ภัยก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
แต่เขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ ห่างออกไปประมาณร้อยเมตร
ตกลงข้างทางความลึกประมาณห้าเมตรสภาพรถก็พังยับเยินทั้งคัน
หลังคารถเปิด ภายในรถพบศพนายวีรวุฒิอินทจักร
อายุสามสิบสองปีคนขับนางสาวภารดาโพธิมาศ
อายุสามสิบเก้าปีภรรยาเด็กชายพระวุฒิโพธิมาศ
อายุเก้าขวบลูกชายคนโตก็เสียชีวิตคาที่นะคะ
ส่วนเด็กชายวัยเพียงสองขวบลูกชายคนเล็กบาดเจ็บสาหัส
อยู่ที่พักเท้าเบาะที่นั่งข้างคนขับคาดว่าขณะเกิดเหตุ
เด็กชายวัยสองขวบเนี่ยน่าจะนั่งบนตักแม่แล้วเลยตกลงไป
ซึ่งพลเมืองดีและกู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
แต่ว่าหนูน้อยคนนี้ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดเรื่องของการแซงกันไม่พ้น
แล้วก็เลยทำให้เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ